คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
อ่าเขาก็เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีนะ ค่ะ
ไปร้องขอความช่วยเหลือไปปรึกษากับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่าเขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นพริตตี้ฮะ
เป็นพริตตี้สาวนะฮะที่ไปคบหาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยระยะหนึ่ง
พริตตี้คนนี้อายุสามสิบหกแล้วชื่อนาเดียอาศัยอยู่ที่คอนโดแถวลาดประเขา
ระหว่างที่คบกันเนี่ย ผู้ชายคนนี้ โอนเงิน แล้วก็ให้เงินสดกับผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ตามที่ท่านเห็นในภาพนะฮะรวมแล้วสองล้านกว่าบาท
ไม่กี่เดือนนะฮะแค่ประมาณสี่ห้าเดือน สองล้านกว่าบาท โอ้โห
คือถ้าดูจากบัญชีตัวเลขที่เขาจดเอาไว้นะแล้วก็ไล่เป็นวันที่
แต่ละวันแต่ละวันโอนเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยละเอียดยิบเลยอะค่ะ
มีค่าใช้จ่ายต่างก็จะเน้นหนักไปทางเกี่ยวกับการทำธุรกิจ
แต่ทีนี้เขาต้องมาขอความช่วยเหลือก็เพราะว่าหลังมานี้เพิ่งมารู้ว่าถูกหลอกให้โอนเงินไป
ที่ว่าเอาไปทำค้าขายเสื้อผ้าเอาไปทำธุรกิจต่างนานาเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง
แล้วหญิงคนนี้ก็ยังถูกแจ้งความในคดีช่อโกงจนมีหมายเรียกคดีมาเยอะแยะ
คอนโดที่อยู่ด้วยกันไปหมดก็เลยต้องขอถอนตัว
หนุ่มคนนี้บอกว่ามาเอกใจถอยตัวออกมา แล้วก็ต้องมาปรึกษาทนายความว่าจะทำยังไงดี
ที่สำคัญคือเขาเพิ่งมารู้ว่าเขาไม่ใช่คนแรกนะฮะ
มีเหยื่ออีกห้าคนที่โดนผู้หญิงคนนี้ถูกหลอกเงินไป
รวมแล้วห้าคนเนี่ยรวมทั้งเขาด้วยสิบกว่าล้าน
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาโดนผู้หญิงคนนี้หลอกไปประมาณสองล้านกว่าบาท
เราฟังดูเนี่ยเราก็เอ๊ะสองล้านกว่าบาทโดนหลอกอะไรยังไง
คุยไปคุยมาคือผู้หญิงคนนี้ ไปเจอกันในร้านอาหาร
ไปกินร้านอาหารแล้วไปเจอกันแล้วก็คบหากัน
แล้วผู้หญิงก็มาเชิญชวนน้องผู้ชายที่เพิ่งเรียนจบเนี่ย
ให้มาลงทุนทำธุรกิจนำเข้าเสื้อผ้าจากจีน แล้วเอามาขายต่อในกรุงเทพ ครับ
เขาก็คุยกันไปคุยกันมา สามแสนบ้างสองแสนบ้างห้าหมื่นบ้าง
จนกลายเป็นสองล้าน
สำหรับชายหนุ่มคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดนะครับเขาเป็นลูกชายเจ้าของโรงงานเย็บผ้าที่นครปฐมนะฮะ
พริตตี้สาวคนนี้ชื่อเล่นชื่อนาเดียอายุสามสิบหกนะครับอยู่คอนโดย่านลาดประเขาที่กรุงเทพ
พฤติกรรมที่ชายหนุ่มคนนี้เขาบอกก็คือผู้หญิงคนนี้จะเลือกผู้ชายที่มีฐานะ
เข้าไปพูดคุยไปตีสนิท
เมื่อฝ่ายชายรักแล้วก็หลงแล้ว
ก็จะขอคบหาดูใจกัน

ค้าขายเสื้อผ้านำเข้าจากประเทศจีน
อ้างว่าตัวเองเนี่ยไม่มีเงิน

ซึ่งชายหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
บอกว่าไปเจอพริตตี้สาวคนนี้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายน

ปีนี้แหละนะฮะเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็เริ่มคุยกันได้หนึ่งสัปดาห์
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็ขอให้โอนเงินให้ครั้งแรก

วันแรกวันเดียวโอนไปสามครั้ง
ฮะนี่ฮะ
นาฬิกายี่สิบแปดนาที

ผู้หญิงคนนี้ก็จะอ้างว่าบัญชีมีปัญหา
นำไปจ่ายค่านาฬิการูที่สั่งทางออนไลน์นี่

ที่เขาสนทนากันในการยืมเงิน
เมษายนฝ่ายหญิงก็ขอให้โอนเงินให้อีก

โอนให้โอนให้เรื่อย
จนถึงต้นเดือนมิถุนายน

ต้นเดือนมิถุนายนขอเป็นแฟน

แล้วก็ให้ฝ่ายชายไปอยู่ด้วยกันที่คอนโดของฝ่ายหญิง
ฝ่ายชายเนี่ยโอนไปทั้งหมดนะครับ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันยี่สิบห้าครั้งเป็นเงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ค่ะ
วกกับเงินสดที่ให้ไปอีกสองแสนห้าหมื่นบาท
รวมแล้วก็สองล้านหน่อยนะครับ
ระหว่างที่อยู่ด้วยกันก็เขาให้โอนเรื่อยไงอ่า
ต้องเอาไปชำระค่าสั่งของออนไลน์เพื่อนขอยืม
เอาไปสั่งเสื้อผ้าจากจีนต้องเสียค่าจองก่อน
บัญชีมีปัญหาต้องเอาเงินมาหมุนก่อน
เอาไปทำธุรกิจค้าขายเสื้อผ้านำเข้าที่เราจะทำร่วมกัน
นู่นแหละครับจากเมษายนมาถึงกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
แม่ของฝ่ายชายบอกว่าสงสัยสงสัยว่าทำไมลูกมาขอเงินบ่อย
เพราะที่ฝ่ายหญิงคนนี้เขาขอเงินฝ่ายชาย
ฝ่ายชายไม่ได้มีเงินนะเขาต้องมาขอเงินแม่ไง
แม่ก็มาสงสัยตอนเดือนกันยายน
ลูกชายก็บอกกับแม่ว่าเอาไปลงทุนทำธุรกิจ
เปิดร้านขายเสื้อผ้ากับฝ่ายหญิง
ทีนี้ก็เลยเริ่มตรวจสอบกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฝ่ายชายก็เริ่มสงสัยพฤติกรรมของฝ่ายหญิง
เข้าไปค้นดูในห้องในคอนโดตอนที่ผู้หญิงไม่อยู่
ปรากฏว่าไปเจอหมายเรียกเกี่ยวกับคดีช่อโกงสี่หมาย
มีผู้เสียหายถูกหลอกเป็นเงินสูงสุดนะคนหนึ่งนะห้าล้าน
แล้วมีลักษณะการโอนเงินคล้ายกับตัวเองที่โดนเลย
เวลาโอนทุกครั้งฝ่ายหญิงก็จะให้โอนเข้าบัญชีของคนที่ชื่อว่า
ปิยะพุทธศิลป์บอกว่าเป็นน้องชาย ไม่ได้เข้าบัญชีฝ่ายหญิงนะ
ซึ่งทนายรณรงค์บอกว่าพริตตี้สาวคนนี้เวลาหลอกให้ผู้ชายโอนเงินให้
มักจะให้โอนไปที่บัญชีน้องชายทุกครั้ง
และได้มีการโอนเงินบางส่วนไปยังบัญชีของคนอีกคนนึง
ชื่อมะลิสาโพพิทยาคาดว่าคนคนนี้เนี่ยมะลิสาโพพิทยาเนี่ย
คนนี้เป็นบัญชีลูกข่ายของแชร์แม่มณีด้วย
คือวันที่เขาขึ้นไปตรงห้องงัดอะ บัญชีอะ มันโอนจากบัญชีน้องชายอะ
ไปบัญชีเท้าแชร์แม่มณี แล้วเขาดูในทีวีเขาเห็นรายชื่อเนี้ย
มันขึ้นหลาอยู่ว่าเป็นเป็นเท้าแชร์ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเขาโดนหลอกแล้ว
แสดงว่าผู้หญิงไม่ได้เอาเงินไปลงทุนจริงเอาเงินไปจ่ายแชร์แม่มณี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องนี้นะฮะ
แต่ทนายรณรงค์บอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายรวมหกคนแล้วค่ะ

ใช่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามทางเฟซบุ๊คเยอะเลยว่าแบบนี้จะถือว่าเป็นความผิดไหมล่ะ
ก็ผู้ชายให้ฝ่ายหญิงเองโดยเสน่หาก็รักกันชอบกันแล้วก็ให้โดยโดยอยากจะให้

จากจะมีหลักฐานว่าเขาหลอกลวงจริง
เดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้ทนายรณรงค์เขาบอกจะแถลงข่าวนะฮะ นะคะ